เบรกที่แล้วคุณผู้ชมบอกคุณผู้ชมไว้ว่าพี่บินบรรลือฤทธิ์เนี่ย
ไปเลยแล้วเลยไหมไม่เลยค่ะถึงค่ะ
ถึงที่ท่าลี่นะคะไปเจอชาวบ้านแล้วก็ช่วยเหลือกันนะ
นี่บรรยากาศในการเดินทางค่ะเต็มที่เลย
แสนจะลำบากจริงแต่ว่าก็ไปนะ
เส้นทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยคดเคี้ยวทีเดียวเชียว
พี่บินไม่ย่อท้อค่ะไปถึงสถานที่จัดกลุ่มจัดแถวมาเลยค่ะ
เด็กนักเรียนผู้เท่าผู้แก่เป็นระเบียบตามมาตรการป้องกันโควิด
ด้วยความที่ข้าวของราคาแพงรู้กันอยู่
พี่บินก็ไม่ได้ให้แค่ข้าวสารอาหารแห้งนะจ๊ะ

โดยเฉพาะยารักษาโรคหน้ากากอนามัยขนมนมเนยครบไม่มีพร่องค่ะ
แต่ละคนได้รับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขกันเต็มที่
แล้วก่อนกลับค่ะพี่บินก็ไม่ลืมถวายปัจจัยส่วนหนึ่ง
ให้กับพระสงฆ์ที่มาร่วมพิธีในงานเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
สาธุค่ะพี่ บินค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ